คำแรกมาดูในเรื่องของวงการพระสงฆ์กันก่อน

หลังจากมีข่าวว่าพระพรหมสิตอดีตเจ้าอาวาสวัดสะเกด
ให้ลูกศิษย์นั้นติดต่อว่าจะเข้ามอบตัวกับกองปราบ
ล่าสุดตอนนี้บรรยากาศที่กองปราบเป็นอย่างไร

ติดตามพร้อมกันเลยครับกับคุณพลอยสจีฤทธิสินรายงานสดเข้ามาครับ ค่ะเป็นเวลากว่าหนึ่งชั่วโมงแล้วนะคะหลังจากมีกระแสข่าวค่ะว่าอดีตพระพรหมสิทธินะคะเจ้าอาวาสวัดสะเกตค่ะจะเดินทางเข้ามอบตัวนะคะที่กองบังคับ
การปราบปรามในเวลา เก้านาฬิกาถึง สิบนาฬิกาเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะแต่จนถึงขณะนี้ค่ะก็ยังคงไม่มีวี่แววนะคะของอดีตพระพรหมสิทธินั้นเดินทางเข้ามาค่ะแต่ล่าสุดนะคะก็ได้มีรายงานเข้ามานะคะว่าผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางค่ะอยู่ระหว่างการนิมนต์นะคะ
อดีตพระพรหมสิทธินั้นนะคะที่วัดสะเกดนั้นเข้ามาที่กองบังคับการปราบปรามค่ะ
โดยมีรายงานนะคะว่าจะเข้ามาในช่วงบ่ายของวันนี้ค่ะ
บรรยากาศที่กองบังคับการปราบปรามนะคะขณะนี้ค่ะก็ยังคงมีสื่อมวลชนนะคะ
จากหลากหลายสำนักนะคะมาปักหลักเฝ้ารอค่ะการเข้ามอบตัวนะคะ
ของอดีตพระพรหมสิทธิเป็นจำนวนมากค่ะ
หลังจากมีกระแสข่าวนะคะว่าจะเดินทางเข้าพบกับพนักงานสอบสวน
ตั้งแต่ช่วงเวลาเก้านาฬิกาถึงสิบนาฬิกาที่ผ่านมาค่ะ
แต่จนถึงขณะนี้นะคะก็ยังไม่มีวี่แววค่ะ
ของพระพรหมสิทธินั้นเดินทางเข้ามาพบพนักงานสอบสวน
แต่อย่างใดค่ะซึ่งที่กองบังคับการปราบปรามนะคะ
ก็ยังคงมีลูกศิษย์จำนวนนึงค่ะเดินทางเข้ามาเฝ้ารอการมอบตัวนะคะ
ซึ่งลูกศิษย์เองค่ะก็ได้มีการพูดคุยกับทางทีมข่าวเบื้องต้นนะคะ
ว่าทราบจากวงการลูกศิษย์ด้วยกันค่ะ
ว่าอดีตพระพรหมสิทธินั้นจะเข้ามอบตัวแต่ยังคงไม่ทราบรายละเอียดต่างๆนะคะ
อย่างไรก็ตามค่ะล่าสุดค่ะตำรวจเองนะคะก็ได้ยอมรับค่ะ
ว่าได้รับการประสานงานจากลูกศิษย์ของพระพรมสิทธินะคะ
ว่าจะพาท่านเข้ามอบตัวในวันนี้ค่ะตามที่มีกระแสข่าวจริงนะคะ
ซึ่งขณะนี้นั้นนะคะผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางค่ะ
ก็ได้มีการเข้าไปรับตัวนะคะแล้วก็ได้มีการนิมนต์มาสอบสวนเพิ่มเติม

โดยมีรายงานนะคะว่าจะเข้ามาถึงที่กองบังคับการปราบปรามในช่วงบ่ายนี้ค่ะ
อย่างไรก็ตามนะคะก็ยังมีรายงานเพิ่มเติมอีก
ว่าทนายความของเจ้าอาวาสวัดสะเกดนั้นนะคะ
ได้มีการเตรียมเงินจำนวนกว่าหกล้านบาทนะคะ
เพื่อที่จะเตรียมมาขอยื่นประกันตัวหลังเข้ามอบตัวในวันนี้ด้วยค่ะ
ก็ยังคงเหลือพระพรหมสิทธิค่ะที่ในวันนี้นะคะ
รอความชัดเจนค่ะในการที่จะติดต่อเข้ามอบตัวนะคะ
ซึ่งก็คาดว่าในช่วงบ่ายวันนี้จะมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ
แล้วก็อีกคนนึงค่ะก็คือพระพรมเมธีนะคะ

ที่ขณะนี้ก็ยังคงอยู่ระหว่างหลบหนีแล้วก็ยังไม่พบตัวเช่นเดียวกันค่ะ
ขณะที่เมื่อช่วงสักครู่ที่ผ่านมานะคะ
ก็ได้มีประกาศราชกิจจานุเบกษาด้วยนะคะว่า
ให้มีการ โปรดเก้านะคะ ถอดสมณศักดิ์ค่ะ
พระจำนวนเจ็ดรูปด้วยกันค่ะซึ่งก็ได้แก่พระพรหมสิทธินะคะวัดสะเกศราชวรมหาวิหารค่ะพระพรหมเมธีวัดสัมพันธวงศาราม
พระพรหมดิลกวัดสามพยานะคะ พระราชอุปเสศเสนาพรนะคะ วัดสะเกตค่ะ พระราชกิจจาภรณ์นะคะ วัดสะเกตค่ะ พระอัฐกิจโสพลวัดสามพยา พระศรีคุณาภรณ์วัดสะเกตค่ะ
ก็ได้มีการประกาศตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เป็นต้นไปค่ะ

ก็ยังคงมีกระแสข่าวนะคะออกมาเรื่อยนะคะ

ซึ่งเรานะคะก็จะคงเกาะติดนะคะสถานการณ์ที่กองบังคับการปราบปรามค่ะ
โดยในช่วงบ่ายนะคะที่มีรายงานว่าจะเข้ามาอย่างแน่นอน

ค่ะพรสจี ดิธิสินข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากกองบังคับการปราบปรามค่ะ